ตรงนี้เลยนะคะเพราะว่าวันนี้บันเทิงไทยรัฐ

แล้วเป็นพระเอกดังทั้งนั้นล่ะคุณผู้ชม
พูดไม่ผิดนะคะขายของจริง

เดี๋ยวมาดูกันนะคะคนแรกคุณอ้ำอธิชาติ

ให้ดูนะคะนี่ค่ะ ไหนอะขายอะไร
ขายน้ำสมุนไพรคุณผู้ชมนะคะ
เขาเรียกว่าดื่มปุ๊บนะคะลุกขึ้นมาฟิตปั๊บทันทีค่ะ
คุณผู้ชมดูอะไรเชื่อแน่ว่าหลายคนนะคะ
ดูตามดิฉันนี่แหละค่ะจังหวะกระโดดเชือกนั้น

เกงเขาใส่สีดำมองอะไรไม่ชัดหรอกพี่แจ๊
หัวเข่านะคะหลายคนหลุดโฟกัสกันแน่นอนนะคะ
ขาวทั้งเด้งที่เด้งเนี่ยคือมัดกล้ามหน้าอกนะคะ
เด้งถึงเวลากระโดดซะละเกินนะคะ
เรียกว่าพี่อ้ำเนี่ยแกดูแลตัวเองดีจริงค่ะ
หุ่นเป๊ะเสมอนะคะแล้วเขาก็ดื่มน้ำสมุนไพร
คุณผู้ชมมันเลยแข็งแรงออกกำลังกายดุดันมากจริงค่ะ
เอาเป็นว่าเรารอชมนะคะว่าพี่อ้ำจะขายตรงเอ้ยขายของอะไรบ้างนะคะ
เขาก็ตั้งใจโฆษณาสินค้าเขาแหละคุณผู้ชมนะ
แต่ว่าเราจะไม่ได้ว่าไปกินแล้วไปวิ่งสับตามเขาแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ
เอาที่พอเหมาะนะคะมาต่อที่พระเอกคนนี้นะคะ
ขวัญใจของเชอรี่ก๊อตจิรายุนี่ไงจ๊ะ
รายนี้ไม่มีของมาขายนะคะแต่ว่ามีเทคนิคดีมาแชร์ค่ะ
คือในคลิปเนี่ยหนุ่มก๊อตเขาก็ทดลองวิธีการดูแลกล้ามเนื้อ
โดยการไปแช่น้ำแข็งคือคนที่ออกกำลังกายเยอะเยอะเนี่ย
คุณผู้ชมก็สามารถที่ไปแช่ได้มันเป็นวิธีบำบัดแบบนึงค่ะ
แต่ว่าการแช่น้ำแข็งของก๊อตครั้งนี้นั้นนะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวดูค่ะทำเอา เอฟ ซี เนี่ยใจคอไม่ค่อยดีแล้วนะคะ

อกจากจะถอดเสื้อโชว์หุ่นกับกางเกงบ็อกเซอร์ตัวบางแล้วนั้นนะคะ
ตอนหนุ่มก๊อตเนี่ยเขาลุกขึ้นมานะคะตอนที่แบบแช่น้ำแข็งเสร็จแล้วค่ะ
เสียงหายใจของเจ้าตัวนั้น

ให้คอมเมนต์อย่างผู้เจริญซึ่งพวกเราสองคนนะ

ถ้าเป็นเธอเห็นคลิปนี้เธอจะคอมเมนต์ว่าอะไรเชอรี่
ก็ดูเป็นตัวอย่างเอาไว้ดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจ
เพื่อที่ว่าในอนาคตจะได้สุขภาพแข็งแรงอยู่ในโลกนี้ไปนาน

แต่ว่าเมื่อสักครู่นะคะเสียงหายใจเนี่ยโอ้โหแรงเหมือนกันนะคะสูบฉีดเหมือนกันนะคะ
ฟู่ฟ่าฟู่ฟ่านึกว่างูฉกแล้วคุณผู้ชม

บอกเลยลายนี้เป็นขวัญใจแม่ยกคนใหม่ค่ะ
จากไลฟ์สไตล์จะชอบถอดเสื้อออกกำลังกายแล้วนั้น

ถอดเสื้อขายต้นไม้ไปเลยจ้ะแม่นะคะ
ซึ่งคลิปการรีวิวขายต้นไม้ของเขานั้น
หลายคนก็หลุดโฟกัสนะคะว่าต้นไม้ราคามันโอ้โห
บิ๊กหรือเปล่า ใหญ่หรือเปล่า แต่ว่าหลายคนก็ไม่สามารถที่จะละสายตาได้ค่ะ ไม่ใช่รากพืชนะคะ เขา ขายได้หลายต้นไหมคะพี่แจ๊ค ค่ะ
คุณผู้ชมตรงที่มันวงแดงตรงนั้นนะคะคุณผู้ชม
ไม่ได้มงแต่ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่ายอดนี้คนดูไลฟ์พุ่งกระฉูดค่ะ
ส่วนหนุ่มบิ๊กนั้นนะคะหลังจากที่แบบคืนกำไรให้ เอฟ ซี เสร็จปุ๊บมันมีช็อตหนึ่ง

แฟนเขาเป็นคนไลฟ์สดให้เขาก็เหมือนแบบจะรู้ตัวเนี่ยแหละค่ะ
พอรู้ตัวเสร็จปุ๊บว่าคนหลุดโฟกัสปั๊บอะไรจะเกิดขึ้นไปดูคลิปจากหนุ่มบิ๊กกันเลยค่ะ อันนี้เพิ่งกลางมาเลยนะ ทำทำทำเป็ดครับคืออ๋อ ขอโทษครับพอดีนั่ง เขาบอก หน้ายอดยอดยอดเยอะแล้วเกินหน้ายอดยอดยอดเยอะแล้วเกิน มาหน่อย ไม่ได้โชว์นะครับพอดีว่า ยอดมาเยอะ
ที่ต้องขออนุญาตเซ็นเซอร์นะคะก็เป็นคำเกี่ยวกับหมีกับสัตว์น่ารักนี่แหละค่ะ
ก็เลยอาจจะเป็นคำที่แบบว่า เอาว่าน้องชายน้องมันดูโดดเด่นขึ้นมาว่างั้นเถอะ
เอาเป็นว่าอันนี้เราหยิบมาพอเป็นสีสันให้ดูนะคะจะได้แบบพอยิ้มได้
น้องไม่ได้ตั้งใจจะโชว์นะคุณผู้ชมตั้งใจจะขายต้นไม้นั่นแหละแต่ว่าคนหลุดโฟกัสกันไปเองนะคุณผู้ชม